ส่วนเรื่องของหมัดมวยทุกวันเสาร์นะครับศึกยอดมวยไทยรัฐ
สัปดาห์นี้คู่สำคัญเหมือนกันเพราะว่าเขาหยิบคู่มวยที่เคยมีการสู้กันนะครับ
เวทีหลักแล้วสุดท้ายเนี่ยก็มีการแพ้คะแนนกันมา ครับ
ครั้งนี้นะครับเอามาแก้มือในศึกยอดมวยไทยรัฐ
ติดตามได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ในวันนั้นนะครับหลายคนจำได้ช่วงปลายยกสองเนี่ย
ชมอาวุธต่อยหมัดซ้ายจนได้อาการก่อนแล้วก็หลังจาก
นั้นมีเซียนอัดฉีดสามกำปั้นมาทางเพชรเกรียงไกร
แซงเอาชนะมาได้ครับแต่ว่าภาพรวมเกมวันนั้นนะครับ
สู้กันเบียดกันคู่ขี้สูสีสนุกมาก
จนต้องมาต่อยกันใหม่ในไฟล์นี้ครับ

ทำร่างกายแล้วแก้ทางมวยไปถึงไหนแล้ว
ไปสืบลึกสืบจริงถึงค่ายกันครับ
ไฟต์นี้เจอคู่ปรับเก่าคราวที่แล้วโอ้โหแพ้มาแบบน่าเสียดายน่าเสียเหลี่ยมนะ

แรกเดิมก็คู่ขี้สูสีแล้วก็ต่อยกันมันครับ
แต่ว่าไปปลายน้องเขามาพลาดโดนศอก
ก็เลยเกมการชกก็เลยเปลี่ยน

ให้ต่อยให้มันแล้วก็เอาออกหมัดออกเตะครับเงิน

เข่าในก็มีนิดหน่อยก็อาจจะดันออกแล้วก็ต่อยหมัด
ร่างกายเราอาจจะใส่ความน้องเขาจะใหญ่กว่านิดนึง
เขาจะไปปลายน่าจะเบียดชนะได้
เดี๋ยวดูนะครับคมอาวุธเที่ยวนี้เปลี่ยนสไตล์ครับ
มีเตะขาเจาะยางมีต่อยหมัดไปเสริมนะครับ
เดี๋ยวดูว่าเพชรเกียงไกรเนี่ยโดนเข้าไปแล้วจะทนได้ไม่ได้นะครับ
ส่วนการฟิตซ้อมของคู่ชกของเขาเป็นอย่างไร
เดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศที่จังหวัดนครราชศรีมาครับ
เอาไงดีครับชกยังไงที่วางแผนไว้คร่าว ก็เขา
เขาตอบยังไงแล้วก็ ถ้าเขาก็ก็มีเตะก็มีเตะออกมากเรามีใช้ใช้ตีนได้เยอะครับงวดนี้ มีตีนมีมีศอกด้วยครับเข่าเราก็มีอยู่แล้วครับก็เลยได้ทุกลูกครับงวดนี้ เที่ยวนี้มีอะไรไปฝากเขาบ้างครับ

ที่เน้นเลยศอกเนี่ยมีแน่นอน

ไฟล์นี้เพชรเกียงไกรก็รับศอกไปสู้เหมือนเดิมนะครับ
ส่วนคมอาวุธนี่ยกเครื่องใหม่เปลี่ยนสไตล์ตัวเอง

เดี๋ยวดูครับว่าใครจะน็อกใคร
หาคำตอบพร้อมกันเสาร์นี้บ่ายสองถึงสี่โมงเย็น

เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ